เอาล่ะที่ไม่แห้วแน่นอนก็คือการที่จะพาไปเที่ยวนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปเที่ยวกันไหมจะไปก็รีบไปเลยทีเดียว
มีอยู่สองจังหวัดเดี๋ยวจะพาไปนะครับเที่ยวช่วงหน้าฝนแบบนี้สนุกนักแลครับ
นี่ครับใครที่ชื่นชอบกิจกรรมหน้าฝนสุดมันพลาดไม่ได้
พาไปที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เก้าตำบลสัมพันตาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ไปจัดงานนี้เลยครับเทศกาลล่องแก่งหินเพลิงครับ
เป็นกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการการประชมไป
แล้วก็ศึกษาธรรมชาติโดยเส้นทางจะมีตั้งแต่การเดินเข้าป่าไป
แล้วก็ผ่านจุดต่างทางธรรมชาติจนถึง
แก่งหินเพลิง
พี่รอน้องอยู่ที่แก่งมีแก่งลูกเสือด้วย
เขาบอกว่า แต่ละแก่งก็จะเป็นจุดต่างแต่ว่า น้ำล้อม
แก่งหินเพลิงเป็นจุดแรกสำหรับการล่องแก่ง

ความยาวเนี่ยสองร้อยเมตรครับใช้เวลาในการประชนภัยกับสายน้ำเนี่ย

กันอีกครั้งไปกันได้ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เก้า
ตำบลลำพันตาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี

เพื่อข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ช่วงเวลาในการที่จะไป

เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สอง แปด สอง หรือว่า ศูนย์ สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สอง แปด สี่ นะครับ

แต่ว่าเที่ยวแบบนี้ก็มีเจ้าที่ดูแลอยู่เนาะปลอดภัยดีนะคะ